มาต่อกันที่เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นในโลกโซเชียลนะคะที่แฟนบอลออกมาวิภาควิจารณ์
เกี่ยวกับการอบรมโค้ชฟุตบอลในสมัยก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถนำใบประกาศมาต่อระดับได้
ทำให้โค้ชหลังดรชันวิทย์ขนชีวินที่เป็นผู้จัดการอบรมออกมาชี้แจงค่ะ
หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้ประกาศรายชื่อ
ก็มีผู้แสดงความคิดเห็นค่ะว่าการอบรมโค้ชของสมาคมในยุคก่อนหน้านี้
ไม่สามารถนำใบประกาศไปต่อระดับได้จริงจงเกิดการถกเถียงกันค่ะ
ทำให้อาจารย์หลังหรือว่าดรชันวิทย์ผลชีวินเข้ามาอธิบายข้อเท็จจริง
แต่ก็ยังมีแฟนฟุตบอลที่แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
โดยดรชันวิทย์ก็ชี้แจงนะคะว่าการอบรมโค้ชสมัยก่อน
จัดโดยกรมพลักษึกษาร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจอบรม
แต่ทางนี้ค่ะผู้ที่ผ่านการอบรมในยุคก่อนหน้า
จึงทำให้ใบประกาศสามารถนำไปใช้ได้จริงทุกประการ
ส่วนเหตุที่เข้าไปตอบโพสต์นะคะ
เพราะว่าต้องการให้แฟนฟุตบอลชาวไทยเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ